สีสันแล้วก็ศิลปะบนกำแพง

ส่วนใหญ่ภาพที่เห็นบนกำแพงที่เป็นกราฟิตี้
มักจะเป็นศิลปินเรียกว่าตัวพ่อตัวแม่
ตัวใหญ่หน่อยที่วาดงานอาร์ตสร้างสรรค์งานอาร์ต
แต่จะพาไปดูศิลปินกราฟิตี้ตัวน้อย

เป็นผู้หญิงด้วยชื่อว่าโลล่านะคะ
และนี่ก็คือผลงานของโลล่ากลาส

ที่เธอได้รับการขนานนามนะว่าเธอเป็น
ศิลปินจิตรกรรมฝาผนังหรือว่ากราฟิตี้
ในนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
โดยโลล่าได้โชว์ทักษะฝีมือด้านศิลปะของเธอ
ลงบนผนังในย่านบลุ๊กลินก็แล้ว
มายามี่ก็แล้วแล้วก็มีที่ฟลอริดาด้วย

อาติสตัวน้อยคนนี้เขาเริ่มสร้างงานกราฟิตี้
โดยการวาดภาพลงบนผนังบ้านของคนอื่นนะ

แล้ว จังหวะ นั้น จังหวะนั้น เขาเขียนแล้วสวย ไงน่ารัก

แต่ก็เอ่ยปากรับสาวน้อยเข้าเป็นสมาชิกของ Bushwick Collective อย่างเต็มตัว เพราะว่าเห็นถึงความสามารถ อืม เธอก็เลยสามารถวาดภาพลงบนกำแพงในบริเวณนั้นได้อย่างอิสระสมใจอยาก เนี่ยน่ารัก มาก
อยากวาดอะไรก็วาดอุ้ยนี่ปลากระเบนหรือเปล่า
แล้วก็มีตึกใช่ไหมน่ารักจังเลย
เธอบอกว่าภาพวาดในแต่ละที่เนี่ยจะเป็นภาพที่แตกต่างกันไป
อย่างที่มายามี่จะเป็นภาพสัตว์
แต่ว่าที่นิวยอร์กจะเป็นภาพหลายอย่าง
ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องโปรดเอามารวมกัน
โลล่าบอกนะคะว่าการใช้สีสเปรย์แบบนี้
บอกว่าเป็นการระบายสีที่มันเหมือนสะใจกว่า
มันได้ทุกอนูมันผืนแผ่นกว้างใหญ่
แล้วมันได้อิสระในการสร้างสรรค์ผลงาน
มากกว่าการระบายสีไม้ลงไปบนกระดาษ
ต้องปล่อยนะให้เด็กเขาได้ปลดปล่อยจินตนาการ
เวลาเขาชอบอะไรเขาอะไรเนี่ยเขาก็จะแบบ ออกมาในมุมของศิลปะได้อะ ใช่
แต่นี่คืออยู่ในพื้นที่ที่เขาอนุญาตนะ

ไม่ได้คืออย่างตอนแรกที่เธอไปขีดเขียนกำแพงบ้านคนอื่น
เธอก็โดนดุนะคือให้ลูกหลานแสดงออก
แต่ว่าต้องอยู่ในกรอบแล้วก็ในสิ่งที่ถูกต้อง
แต่อย่าไปปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์เขา